ไทยและเวียดนามได้สถาปนาความสัมพันธ์
ทางการทูตปีนี้มาเป็นปีที่ สี่สิบ แล้วนะครับ
ซึ่งทั้งไทยและเวียดนามก็จะมีการจัดงาน
เพื่อฉลองความสัมพันธ์ตลอดทั้งปีนี้

นครโฮจิมินประเทศเวียดนาม

องค์กรมิตรภาพนครโฮจิมิน
จัดนิทัศกาลแล้วก็การแสดง

และความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นางอุรีรัฐรัตนพฤกษ์กงศูนย์ใหญ่
ณนครโฮจิมินประเทศเวียดนาม
ร่วมทำพิธีเปิดงานนิทัศกาลความสัมพันธ์ไทยเวียดนาม
ณศูนย์วัฒนธรรมเยาวชนแห่งโฮจิมิน
ที่ทางสหพันธ์องค์กรมิตรภาพนครโฮจิมินห์ได้จัดขึ้น
เพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี
สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยเวียดนาม
โดยภายในงานมีการจัดนิทัศกาลทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของไทย
รวมทั้งมีการแสดงของคณะนักเรียนนาตสินโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง
บ้านเอกอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นยุวทูตวัฒนธรรมจากประเทศไทย
และการแสดงของเยาวชนชาวเวียดนาม
ที่เรียนภาษาไทยอีกหลายชุด
ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก
นางอุรีรัฐรัตนพฤกษ์กงศูนย์ใหญ่ณนครโฮจิมินห์กล่าวว่า
สหพันธ์องค์กรมิตรภาพนครโฮจิมินห์
และสมาคมมิตรภาพเวียดนามไทย นครโฮจิมินห์
มีบทบาทสำคัญในการช่วยส่งเสริม
และกระชับความสัมพันธ์ในระดับประชาชนของทั้งสองประเทศ

ได้ตกลงร่วมกันจะเพิ่มพูนมูลค่าการค้าให้ถึง สองหมื่น
ดอลลาร์สหรัฐ ในส่วนของทางสายกุศ
นอกจากจะ มุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือ
และก็สร้างความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจแล้ว
เราก็เน้นความร่วมมือแล้วก็ความสัมพันธ์ระดับประชาชนด้วยนะคะ
ดิฉันเชื่อว่าความสัมพันธ์ระดับประชาชนเนี่ย
เป็นรากฐานสำคัญยิ่งสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
ในอนาคตข้างหน้า ในส่วนของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย
ผู้นำของทั้งสองประเทศก็ได้ตกลงร่วมกันนะคะ
ในการประชุมคณะมนตรีร่วมเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ว่าจะเพิ่มภูมิมูลค่าการค้า
การลงทุนเนี่ยให้ถึง สองหมื่น ล้านนะคะดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ด้านนางนพศรค้าขายผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานโฮจิมินกล่าวว่าในปีที่ผ่านมา
เวียดนามเดินทางไปเที่ยวยังประเทศไทยมากกว่า เจ็ดแสน คน
ขณะเดียวกันก็พบว่าคนไทยก็นิยมมาท่องเที่ยวที่ประเทศเวียดนามเช่นกัน
เวียดนามรักเมืองไทย
แล้วก็ปีที่แล้วไปเมืองไทยมากมายเลยค่ะก็มากกว่าเจ็ดแสนคนนะคะ

จึงนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ

และยังก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนของทั้งประเทศไทยและเวียดนามต่อไปในอนาคต